มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็เป็นแม่นี่แหละคุณแม่เนี่ยนะ
แม่ของเด็กชายวัยขวบเศษ เขาได้โพสต์ลงในสังคมออนไลน์
เพื่อเตือนภัยบอกว่าระวังนะ มันมีคนรักเด็ก

นี่ฮะปรากฏว่าบางคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์บอก
โอ้โหอยากดังหรือเปล่า คิดมากไปหรือเปล่า
นี่ท่านผู้ชมดูภาพถ้าถ้าเป็นท่านท่านคิดว่าเออมันจะเข้าข่าย
พยายามจะลักลูกของเราไหม นะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
ของตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
แม่ของเด็กกับหลานสาวกำลังยืนรอซื้อหมาล่าอยู่หน้าร้าน
มีเด็กวัยสองขวบเดินเล่นอยู่ตรงนั้นสักพักมีผู้หญิงคนหนึ่งคุณป้าแล้ว
มาอุ้มเด็กนะ ตามที่ท่านเห็นในคลิป นี่ครับมาอุ้มเด็กไป
จังหวะนี้แม่เด็กหันมาเห็นพอดี ก็คว้าลูกตัวเองกลับมา ค่ะ
ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ได้รู้จักเลย ใช่ แล้วอุ้มแล้วเดินไปเลยนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
แม่ของเด็กเขาก็เลยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของตลาด
แล้วก็เอามาโพสต์เตือนภัยบอกว่า
ลูกชายวัยขวบเศษเกือบโดนคนร้ายมาลักพาตัวไป
กลางตลาดสดอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้
เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวและหมวกโม่ง
คล้ายคนงานก่อสร้าง แชร์ไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าเออ ดีแล้วแหละเตือนภัยกัน
ไว้ใจไม่ได้จริงสังคมสมัยนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
แต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะสร้างกระแสหรือเปล่า
คิดมากไปไหมหรือที่ตัวลูกอะสวมใส่ทองอยู่ไง
ซื้อทองให้ลูกใส่มันก็เป็นสิ่งที่มันล่อตาล่อใจของคนร้ายหรือเปล่า
นี่นะครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของน้องนะครับที่เธอโพสต์คลิปนี้
ยืนยันว่าเจตนาคือต้องการเตือนภัยให้กับสังคมรับทราบเท่านั้น
ไม่ได้อยากทำให้ตลาดนี้เสียหายไม่ได้อยากดังอะไรเลยนะครับ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้คุณระวีการฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุตอนนั้นยืนคุยอยู่กับเจ้าของร้านหมาล่า
ลูกชายยืนอยู่ใกล้จังหวะนั้นลูกชายหันหลัง
อยู่ดีมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาอุ้มลูกชาย
แล้วทำท่าจะเดินหนีไป หันไปเห็นพอดีก็เลยรีบคว้าตัวลูกไว้
ผู้หญิงคนนั้นก็ทำเป็นแบบหอมแก้มลูกชายหนึ่งครั้งเหมือนกับเอ็นดูเด็ก
แล้วก็คืนลูกมาแล้วก็รีบเดินหนีไปนี่ครับ
ซึ่งแม่บอกว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นแก๊งลักเด็ก
เพื่อเอาไปขอทานก็ได้ หรืออาจจะเห็นลูกของเธอ
ใส่สร้อยสองสลึงอยู่ก็อาจจะอุ้มเด็กไปเพื่อหาทางปลดทองก็ได้
ซึ่งหลังจากนี้จะไม่ปล่อยลูกให้อยู่ห่างจากตัวอีกแล้ว
จะระวังมากขึ้นเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ผู้ที่ได้เห็น
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะระมัดระวังกันมากขึ้นด้วย
ไม่ได้เรียกนะไม่ได้เรียกหนูนะว่าพี่ตูนเออน้องเขามาอุ้มน้องไปมันไม่ได้เรียกแต่หนูว่าไปเห็นเองแล้วหนูก็คว้า แล้วเขาก็หอมแก้มหอมแก้มลูกหอมแก้มน้องไนท์แต่แต่หนูว่าเอามือปัดเอามือปัดออกเลยแล้วหนูก็เลยด่าแบบ จากไม่รู้จักมามาอุ้มมาหอมลูกกูได้ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดิน เดิน
เขาพูดป๊าป๊าไปเล่นกับยายกันเพราะว่าเราอวด อวดขี้อวดหรือเปล่า
ทำไมลูกเด็กตัวแค่นี้ทำไมให้ลูกใส่ทองใส่อะไรอย่างนี้
แต่ว่า หนูมองว่าเออแล้วแต่เขาเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้ว

เราเราแค่อยากจะเตือนภัยเตือนภัยให้ทุกคน
ไม่ใช่ว่าเราจะเจาะจงว่าห้ามพาลูกไปตลาดนั้น

คือทุกสถานที่ที่มีกลุ่มคนเยอะ
คือเอาไปเอาไปได้แต่ก็ไม่ควรปล่อยละสายตา
เหมือนแค่นิดเดียวแต่เราก็ไม่ละสายตา

ถ้าสมมุติว่าวินาทีนั้นเราอาจจะหันไปคุยใครอยู่แล้วเราไม่เห็น
ประมาณสองนาทีสามนาทีก็หายนะ
แค่อยากจะบอกคนที่มองเราในอยากดังหรือเปล่า
ทำไมจะต้องออกข่าวหนูไม่ได้อยากดัง
หนูแค่อยากโพสต์เตือนภัยเฉย
ส่วนแม่ค้าร้านหมาล่านะครับบอกว่าตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่า
ผู้หญิงที่มาอุ้มเด็กเนี่ยอาจจะรู้จักกับแม่เด็ก
ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนเพิ่งมารู้ข่าวนี่แหละ
ว่า ไม่ได้รู้จักอะไรกันเลยนะครับ
กลับมาแล้วเขาก็บอกมาบ่นตรงหน้าร้านว่า
ไม่ใช่คนไม่ใช่รู้จักกันทำไมต้องอุ้มลูกหนูไป
หนูไม่รังเกียจหรอกแต่ลูกหนูใส่ทองเขาก็
พูดแค่นี้แหละหนูก็เลยพูดว่าอ้าวไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
ไม่รู้จักกันเหรอเขาบอกเปล่าไม่ได้รู้จักกัน
ไม่ทันค่ะจำไม่ได้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวไปอีกที
มันก็คนมันก็เดินไปแล้วเนอะก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็ขายของต่อตกใจนะเพราะว่าก็เห็นข่าวทั่ว
ทั่วไปนะ ก็ขอให้ระวังหน่อยนะก็พูดแค่นี้
ตอนนี้ตำรวจสพพานทองก็ทราบเรื่องแล้วนะครับ
ก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับกำลังจะตามตัวผู้หญิงที่มาอุ้มเด็ก
ในคลิปวงจรปิดนี้อยู่นะครับจะได้สอบถามเจตนากัน
ว่ามีเจตนาอะไร แต่ผมว่าอย่าไปว่าเขาเลยนะ
แม่ของเด็กเนี่ยคือภาพมันก็เห็นชัดเจนแหละว่าไม่รู้จักกัน

เขาก็โพสต์เอาไว้จะได้ระมัดระวังตัวกัน
คือถ้าแบบมีอะไรลักษณะแบบนี้
แล้วเขาไม่ได้ว่าเฟคนิวหรือว่ามาโกหกมาอะไรพวกนี้เนี่ย
แล้วเราก็เอาแต่จับผิดหาข้อสังเกต

ต่อไปจะไม่มีใครกล้าเตือนอะไรกัน ค่ะ